ดิฉันมนุชาเจอมูลรายงานจากจุดที่จะขึ้นเครื่องบิน
เพื่อที่จะไปประเทศกัมพูชานะคะ
ซึ่งดิฉันเดินทางกับทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ
มีชื่อเสียงที่รู้จักกันดีในไทยลีกหนึ่งอยู่แล้ว

ตอนนี้เขาก็เตรียมตัวที่จะออกทัวร์แล้วก็
เกมกระชับมิตรกับทีมในแถบภูมิภาคอาเซียน

ก็คือเป็นการกระชับสัมพันธไมตรี
ระหว่างภูมิภาคในแถบอาเซียนด้วยนะคะ
แต่ว่าเราจะไปพูดคุยกับนักเตะที่เป็นชาวไทยแล้ว
เป็นบรรดานักเตะรุ่นใหม่หน้าใหม่กันทั้งนั้น เมื่อกี้

เราซื้อเครื่องดื่มนะคะ
เช้าๆอยู่ในขณะนี้คุณผู้ชมก็กำลังติดตามตุ้ยค่ะกำลังชงกาแฟอยู่เหมือนกันใช่ไหม นี่เจอหนุ่มตุ้ยกราวิทย์นามวิเศษ สวัสดีค่ะ ตุ้ยค่ะได้สั่งเครื่องดื่มอะไรหรือ
เปล่าคะ สั่งเครื่องดื่มไว้ไหมเห็น หึ

นานๆครั้งหนึ่ง
จะสั่งอะไรถ้าจะสั่ง เมนูโปรด เอ่อ

เย็นหรือร้อนคะ อืมค่ะค่ะ โอเคขอถ่ายรูปเลย เย็นครับ
ก็มีแฟนบอลที่จดจำปราการหลังทีมชาติไทยได้ก็มาทักทายนะคะ
แล้วก็ขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกค่ะ

ชอบมากเท่ ทำอย่าง นี้นะ ชื่นชม ด้วยว่าชอบมาก อืม เราก็มียังหลักกันว่า

แนะนำชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุล
ชื่อเช็คสุวโชคครับ

เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือต่างๆหรือว่ายังไงเอ่ย

ก่อนหน้านี้ก็โชว์ฟอร์มไปในเกมที่เจอกับทาง ทีมยะโฮด้วยเนอะ
สำหรับกำลังใจของเราที่จะไปเจอกับพนมเปญคราว เอฟ ซี เป็นอย่างไรบ้างคะ?
ก็ ฝากติดตามทีมบุรีรัมย์นะครับ

แล้วสำหรับแฟนคลับส่วนตัวของเราล่ะ บอกอะไรกับแฟนๆของเช็คหน่อยสิ
ไม่ค่อยมีครับ

งั้นบอกบอกชาวกัมพูชาหน่อยที่รอเจอเรา
ก็ อยากให้แฟนบอลที่กัมพูชาไปเชียร์เยอะๆครับ
เพราะว่าเป็นเกมที่สนุกแน่นอน
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ หนุ่มเช็ค
ติดตามผลงานของเขาได้นะคะ
มีคนถามมาสัมภาษณ์หนุ่มตุ้ยหน่อย
เมื่อสักครู่ถามไปแล้วค่ะ พูดคุยกับเขา
เมื่อสักครู่นี้เขายืนอยู่หน้าร้านเครื่องดื่มนะคะ
นักเตะต่างชาติของทางทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะกำลัง

มาวางอยู่กับสมาร์ทโฟนของพวกเขานะคะ
การเดินทางครั้งนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสาม คนค่ะ
จากก่อนหน้านี้ สโมสรเพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลย
เปิดตัวนักเตะ สามสิบห้า คน เป็นนักเตะเลือดใหม่เกือบครึ่งทีมนะคะ
สำหรับอีกหนุ่มหนึ่ง ที่มีคนติดตามมากมายก็คือ
ห้องนฤบดินทร์ ธีรวัฒโนดมค่ะ
หรือพี่หมีของแฟนคลับนะคะ
ดีค่ะต้นจากไทยรัฐทีวี ค่ะ ครับ
ทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ ครับก็

ก็จะเก็บชัยชนะกลับมาให้ได้ครับ
จริงตอนก่อนที่จะมาถึงหน้าเกตเนี่ย
ต้นอะถือ วัตถุบางอย่าง อ๋อ
ลำโพงครับ ให้น้องให้น้องเก็บไป ติดเออ
ให้น้องถือไว้ แล้วจริงๆแล้วเป็นลำ

แบบว่า เวลาก่อนแข่ง อะไรครับ โปรดทราบ การประกาศครับสุดท้ายจากสายการบินแอร์เอเชียเที่ยว บินที่ เอฟ ดี หกสี่ สอง ซึ่ง จะออกเดินทางไป ยัง ฮานอย ขอเรียน เชิญผู้โดยสาร ที่เหลือ ทุกท่านขึ้นเครื่อง ได้ณประตูหมายเลข สาม ขอบคุณครับAttention please, ค่ะ ต้น สำหรับเกมที่จะไป เจอกับ พนมเปญทาวน์เอ ฟซี จริงๆ แล้วมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเนาะจากตอนแรกกำหนด ว่าจะไปพม่าใช่ไหมแล้วสำหรับ ทีมนี้เราเคย เจอ กั น มาก่อนหรืออะไรใด ๆ ไหมคะ ครับ attention, this is the from Air Asia flight. ก็
ยังไม่เคยเจอครับทีมนี้ เพราะเราเคยเจอแต่บึงเกตบึงเกต
แต่ว่าแต่ว่าครั้งนี้ก็แบบไปเยือนกัมพูชาอีกรอบหนึ่ง ก็ฝากแฟนบอลช่วยติดตาม

ก็แบบยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ก็จะพยายาม

ก็จะพยายามปรับกันให้จูนกันให้เร็วที่สุด
ดังนั้นเกมที่จะเจอกับพนมเปญพาวเอฟซีคิดว่าน่าจะน่าจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไหมคะต้น ก็เกมนี้น่าจะ

ให้แบบพวกน้องๆได้สัมผัสครับแบบเป็นการ rotation
ดื่มอะไรบ้างไหมคะ โดยปกติแล้ว ถ้าเช้าๆแบบนี้ ก็ไม่

ส่วนใหญ่จะแค่น้ำเปล่าใช่ไหมคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เห็นหนุ่มๆเขาต่อแถวซื้อเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นกันเยอะเลย แต่เห็นน้องต้นแยกมา
กำลังใจนะค่ะค่ะ ครับขอบคุณครับ

ก่อนหน้านี้กำหนดที่จะขึ้นเครื่องบินเนี่ย

แต่ว่ามีไฟล์เที่ยวบินก่อนหน้า

นะคะนี่ก็พี่เอ็มกำลังยิ้มจูจีนะคะ ยิ้มหวานอยู่นะคะอืม เป็นอีกม่านหนึ่งนะคะสวมแว่นสายตา นี่เป็น

นะคะ ก็มีทั้ง

ครับ ค่ะ นะส่วนน้องตูน
จากจากไหนคะน้องตูนแนะนำอีกทีนึงสี่ทีม
ฟอรัมไหมเผื่อบางทีเขาจะได้ตามไปติไปชมได้

เอาแบบเต็มยศเหมือนรายงานหน้าชั้นเลยค่ะ

อ่าทีมงานนะคะ ไป

เห็นว่าไปทั้งหมดกี่คนคราวนี้นักเตะ

ยี่สิบเอ็ดเห รอคะ แล้วส่วนส่วนคนอื่นๆที่ไม่ไปเพราะว่า ครับอันนี้ก็มี

ก็เลยไม่ได้ไป อืมค่ะงั้นขออนุญาตแนะนำแบบเหมือนอยู่หน้าห้องเลย ครับ
ของบุรีรัมย์ครับ ค่ะค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับจะเจอกับพนมเปญพาวเอฟซีคิดว่าสิ่งที่แฟนๆจะได้เห็น ก็

We would like to invite guests in Zone one, Premium Flex and Have Seats from row number one to five. ทำประตู ได้ ลูกโท เล ย คือ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์นะคะ Say hello to Thai fan ไทยรัฐ ที วี fan. Row twelve and fourteen, please go to board first. Hello. And followed by guests in Zone two from row number twenty to thirty-one. Hello. How do you expect uh, the game versus พนมเปญ Crown เอ ฟ ซี? And at the same place remain seated. Thank you. Huh? สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่สายการบินแอร์เอเชีย บินคุ้มคุณภาพครบ
ซึ่งเดินทางไปยังพนมเปญเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่าน เอาเหรอ ได้เลย

ว่า ตามกรรมการ นาฬิกานะคะ สามารถติดไม่ค่อยเก่ง ไม่เก่งแต่ยิงหนักครับ
ตามภาพไฮไลท์การแข่งขันดีกว่า
นี้ได้ผ่านทางไทยรัฐทีวีเพราะว่าทีมข่าวทั้งดิฉันมณิชาเจอมูลรวมถึงช่างภาพก็เดินทางไปเกาะติดกับทีมนี้ด้วยนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะมีการเก็บภาพบรรยากาศกันค่ะ

ในขณะนี้ก็เริ่มมีการ เรียกขึ้นเครื่องแล้ว
ก็คือ flight เที่ยวบิน Air Asia เอฟ ดี หกศูนย์แปด นะคะ มุ่งหน้ากรุงพนมเปญนะคะ
Now live video. ออกเดินทางถ้าเป็นในช่วงเวลา take off ถ้ากำหนดก็คือเวลาประมาณเจ็ด
นาฬิกาสิบนาทีค่ะแต่ว่าจริงๆ

Passport and boarding pass ready for inspection. Thank you. และในขณะ
ชาวไทยด้วยนะคะ ที่จะไปรอต้อนรับที่สนาม
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ การออกทัวร์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนัดนี้เป็นนัดที่ สอง แล้วจากที่กำหนดไว้ทั้งหมด สี่ นัด
ก่อนที่จะมีเกมกระชับมิตรที่จะไปเยือนทีมสตูลแล้วก็ทีมอ่างทอง ก่อนที่จะเปิดศึกไทยลีกในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
ดังนั้นเราจะได้เห็นภาพของพัฒนาการของทีมใหญ่ทีมหนึ่งของไทย

ว่าจะมีการจัดทัพในรูปแบบใหม่กันอย่างไร
หลังจากที่มีการเปิดตัวทีมไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งการรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆ
ฉันก็จะ มีภาพบรรยากาศและรวมถึงความเคลื่อนไหวที่จะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
รวมถึงสีสันน่ารักน่ารักของนักเตะ
ถ้ามีโอกาสนะคะก็จะมีให้ติดตามกัน

ถือว่าในวันนี้ก็เป็นเช้าสดใสที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสดใสก่อนที่นักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเดินทางไปที่กัมพูชาค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ